ไปต่อกันที่อุดรธานีครับเกิดเหตุการณ์พ่อนะครับไม่พอใจลูกชายของตนเองที่เวลาเมาเหล้านะครับชอบไปขอเงินภรรยาเพื่อไปซื้อยาบ้าแต่ภรรยาไม่ให้ก็เลยไปทำร้ายภรรยาครับพ่อทนไม่ไหวเข้าไปห้ามถูกลูกชายปรีเข้ามาเอามีดจะมาฟันนะครับพ่อเลยไปคว้าเหล็กแฉลงไปฟาดหัวลูกชายจนล้มและทุบซ้ำจนเสียชีวิต
ไปเจาะประเด็นพร้อมกันครับ พลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี
ควบคุมตัวนายหัสดีภูตรีปิดอายุหกสิบสองปี
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้าน
ในอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี
หลังก่อเหตุใช้แฉลงทุบหัวนายวิทูลภูตรีปิด
อายุ สามสิบหก ปีลูกชายเสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมา
หัสดียอมรับว่าช่วงเย็นวานนี้ลูกชายกินเหล้าแล้วอยากเสพยาบ้า
จึงไปขอเงินจากภรรยาแต่ไม่มีเงินให้จึงทะเลาะอารวาสทุบตี
ก่อนจะไปเอามีดพระมาเป็นอาวุธหวังจะทำร้ายภรรยา
พ่อจึงเข้าไปห้ามจากนั้นลูกชายวิ่งเข้ามาเพื่อจะฟันพ่อ
แต่ระหว่างนั้นผู้เป็นพ่อหยิบเหล็กแฉลงที่อยู่ข้างบ้าน
ฟาดไปที่ศีรษะลูกชายหนึ่งครั้งจนล้มลง
พร้อมกับตีซ้ำเข้าไปอีกสองครั้งจนลูกชายเสียชีวิต
แล้วรอมอบตัวกับตำรวจ
หัสดีเผยความรู้สึกอัดอั้นที่ผ่านมา
ลูกชายมักจะทำร้ายตัวเองกับลูกสะพ้ายรวมถึงหลาน
ก็คือลูกของคนตายมาตลอด
เคยบอกว่าให้เลิกเสพยาเลิกเล่าแต่ก็ยังไม่หยุด
พอเมาก็ทำร้ายคนในครอบครัว
นี่เป็นลูกของตัวเองแท้เนี่ย มันมียังไงถึงมันเจ็บช้ำน้ำใจ
อะไรหรือมันมีปัญหาไง มันหลายเที่ยแล้วมันสิฆ่าผมหลายเที่ยแล้ว คัน คันผมบ่ต่อสู้ผมก็สิตาย ตายมันก็เข้าทางมัน อืม
ขายวัดน้ำมันนี่น้องมาบ่ใกล้บ่ได้ดอกครับนี่ มัน เป็นใหญ่ไปเลยนะในเฮียนเฮ็ดหยังต้องปรึกษามันพอเมียอยู่ใต้อำนาจมันเบิด
ขณะภรรยาผู้ตายยอมรับว่าสามีกินเหล้าหนัก
ที่ผ่านมาก็ถูกด่าถูกคมคู่มาตลอดว่าจะฆ่าเธอและพ่อด้วย

ก็ด่าเราตลอด ด่าเราตลอดว่าจะฆ่าเรา
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงที่เกิดเหตุบอกกับทีมข่าวว่า
ผู้ตายชอบกินเหล้าหาเรื่องทะเลาะกับคนในหมู่บ้าน
รวมถึงคนในครอบครัวอยู่ตลอด
นอกจากกินเหล้าแล้วยังเสพยาเสพติดอีกทำให้เกิดประสาทร้อน
พ่อผู้ตายยังเคยมาบอกชาวบ้านอยู่ตลอดว่า
คงจะต้องฆ่าลูกให้ตายไม่วันใดก็วันหนึ่ง
เพราะถูกทำร้ายร่างกายและจะถูกฆ่ามาตลอด ฆ่ามันมันก็สิฆ่าอ้ายอ้ายสิฆ่ามันเด้แต่ว่าอย่าเว้าทั่วทีปหลาย มันบ่ตายอ้ายก็สิตายแล้วอ้ายสิย่างติดตารางระวังสิเพราะว่ามันเฮ็ดอ้ายอ้ายหนีหลายอ้ายก็เมียว่าซั่น ทุกข์ใจโพดแม่มันบ่
เบื้องต้นตำรวจภูทรน้องวัวซอแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
โดยครอบครัวไม่มีเงินประกันตัว

ก้มหน้ายอมรับผิดตามกระบวนการของกฎหมาย
ท่ามกลางความสลดใจของชาวบ้านที่เห็นใจครอบครัวนี้
เพราะผู้ต้องหาเป็นคนดีช่วยเหลือสังคมตลอด
แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ข่าวไทยรัฐทีวี